ถอนหายใจอีกแล้วค่ะล่าจักรยานยนต์ชนลุงข้ามถนนสลบคาที่
กลัวผิดเร่งเครื่องหนี แล้วจุดที่ชนคือทางม้าลายอีกแล้วค่ะ โอ้โห ฮะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คุณป้าท่านแรกเนี่ย
ชะโงกดูก่อน ชะโงกดูก่อนแล้วตรงนั้นรอดไปตรงนั้นเป็นทางม้าลายนะคะ
เตอร์ไซค์มาเลาะซ้ายมาชนเต็มเต็มเลยนะคะเห็นรถกระบะตู้ทึบไหมเขาหยุดนะคะ
แล้วดูเหมือนว่าเหมือนลุกขึ้นจะมาดูคุณลุงหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะจังหวะที่ชนนะคะ อ่า ชนเนี่ยค่ะจังหวะนี้ แล้วเนี่ยต่างคนต่างล้มนะคะวิน
มอเตอร์ไซค์ก็ล้มแล้วนี่เอาหมวกกันน็อกมาใส่ดูเหมือนจะไปดูคุณลุงไหมคะยกรถจะ

ทางหรือเปล่าหรือจะยังไงต่อ โอ้ไม่เอาคน

คือตอนแรกเนี่ยคนแถวนั้นคิดว่า
เขาจะยกรถมอเตอร์ไซค์หลบก่อน

กล้องหน้ารถของพลเมืองดีเขาถ่ายภาพไว้ได้นะคะ
เขาจับภาพไว้ได้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ

คือกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเนี่ย
พยายามที่จะขับตามไปไปดูนะคะ

อ้าวก็คือตกใจอะ เดี๋ยวดูก็ได้ค่ะเดี๋ยวดูเต็มนะคะ
ดูเขาอะชนเขาอะ
อะไร
ไม่จอดดูเหรอ อะไรอะ ฮะ เครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
มึงไม่จอดดูเขาอะชนเขาอะ

ชนคนแก่แล้วไม่จอดเว้ย
นี่ค่ะอย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าชน

เห็นเต็ม ว่าเป็นฝีมือตัวเองอะ แล้วเร่งเครื่องหนีไปแบบเนี้ย ใช่ เนอะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยชนแล้วหนีก็จะบอกว่าไม่รู้ว่าชนนี่จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้เลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชม คลิปเนี่ยคลิปเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดเห็นด้านหลังเนี่ยมันชัดเลยไหม
วินศรีกรุงลาดกระบังหมายเลขเบอร์วินเนี่ยยี่สิบแปด นะคะ อืม
วินอยู่แถวหลังวัดพลมานีเขตลาดกระบังค่ะ
ทีมข่าวรู้แบบนี้ก็ลงพื้นที่ไปเลยสิคะรออะไรล่ะ
ไปคุยกับคุณวสันวันธนาสินอายุสามสิบสี่ปี
อยู่ที่จุดเกิดเหตุบอกว่าคือเขาเนี่ยไม่เห็นตอนชนนะคะ
แต่เห็นตอนที่คุณลุงสลบไปแล้วมีเลือดไหลแล้วก็หัวแตกด้วย
ตอนแรกคิดว่าวินตอนที่ไปยกรถ คิดว่าจะช่วย
เนี่ยจังหวะนี้ต่างคนต่างล้มคิดว่าวินเนี่ยคือลุกขึ้นมาได้
แล้วจะไปช่วยคุณลุงนะคะ ก็เห็นไปยืนดูอยู่อะเนอะ
ไม่ค่ะไม่ได้ไปช่วยเลยนะคะแต่คุณวสันต์บอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าแถวนั้นมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลย
เชื่อว่าไม่น่าจะหนีได้รอดนะคะ ครับ
แล้วมอไซค์จะจะขับเร็วไหมครับแถว
เห็นลุงเขาอยู่ท่าหัวแตกเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็คือลุงเขาข้ามมาจากฝั่งตรงข้าม
วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาชนลุงเรียบร้อยแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาใส่หมวกกันน็อกหัน
ไปมองลุงทีนึงแล้วเขาก็บึ้นหนีไปเลย
เนี่ยค่ะตอนนี้อาการของคุณลุงเนี่ยนะคะอ่า
สบายใจได้คุณลุงปลอดภัยแล้วนะคะ
ลูกสาวของคนขี่วินเบอร์ยี่สิบแปดค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องค่าเสียหายเบื้องต้นแล้ว
ส่วนเรื่องคดีก็เดี๋ยวรอให้
คนขับวินมอเตอร์ไซค์เบอร์ยี่สิบแปดเนี่ย
หายดีซะก่อนก็คือรักษาตัวเหมือนกันนะคะ
เห็นบอกว่าจะไปมอบตัวกับตำรวจต่อไปนะคะ

ที่ว่าที่ผู้ว่ากรทมคนใหม่เนี่ย
ต้องเอาจริงเอาจังเรื่องนี้เลยนะคุณผู้ชม